วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องการเมืองคงเป็นไปไม่ได้
เพราะวันหยุดที่ผ่านมาหลายพักไปหาเสียงกัน

ใช่ค่ะเขาบอกว่าดุเดือดมากนะคะ

คนออกเงินคนที่เป็นเจ้าของพัก
เป็นคนกำหนดตัวบุคคลที่จะมาทำงานในพรรคการเมือง
เป็นคนกำหนดตัวบุคคลที่จะเป็นหัวหน้าพรรค
เป็นเลขาธิการพักเป็นกรรมการบริหารพัก

เที่ยวนี้ไม่ได้มีแต่ตัวร้ายตัวเก่าตัวเดิมนะครับ

หัวหน้าพักอายุไม่มากครับ

ดูไปแล้วก็คล้ายกับคนรุ่นใหม่

เดี๋ยวนะอันนี้คือการการปราศัยนโยบายหรือว่า

ปลาใสแต่ว่ามีเชิงแบบเหน็บนิดหนึ่ง
เพราะต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมา
พื้นที่สื่อส่วนใหญ่กลายเป็นของ
ของพักอนาคตใหม่ซะส่วนใหญ่

ทำให้พักใหญ่เริ่มออกมาเคลื่อนไหวมากขึ้น

พออยู่บนเวทีปุ๊บนี่เหมือนแบบว่า กลับเข้าองค์เดิมเลยนะเลย องค์ลงฮะ

เอ้าแล้วพ่อของฟ้าว่ายังไงบ้างเขาโจมตีมาขนาดนี้
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะเมื่อวานนี้เดินสายไปในหลายจังหวัดของภาคเหนือ
ก็เริ่มจากที่สุโขทัยก่อนเลยนะคะ
ไปสักการะพระบรมราชานุสวรีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถแห่หาเสียงแบบนี้

แล้วก็เดินพบปะกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมือง
ท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นจากหนุ่มแล้วก็สาวด้วยนะคะ
หลายคนก็มากรี๊ดร้องเรียกหาพ่อ
ทุกคนเป็นฟ้ากันหมดเลยจ้ะเปลี่ยนชื่อกัน

นายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าพักพร้อมด้วยนายจตุพรพรหมพันธ์
เปิดเวทีปราศัยสองจุดย่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
นายจตุพรกล่าวถึงข่าวลือที่บอกว่า
พรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อชาติจะเป็นคิวต่อไปที่ถูกยุบ
นายจตุพรบอกว่าถ้ายุบพักเพื่อชาติ
ก็ต้องไปยุบพักพลังประชารัฐก่อนซะละมั้ง

เป็นไปท่ามกลางความอึมครึมของประเทศค่ะ
แต่ในทางการเมืองนั้นก็มองว่าทุกอย่างเป็นจริงได้เสมอ
ถ้าประชาชนมีศรัทธามีความเชื่อมั่นเลือกพักเพื่อชาติ
เพื่อเป็นเสียงให้กับฝ่ายประชาธิปไตยเอาพ่วงหาเสียงไปอีก

ส่วนนายพุทธิพงศ์ปุณกันกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ
ก็นำทีมผู้สมัครลงพื้นที่ตลาดนัดจตุจักร
พร้อมชูนโยบายพัฒนาพื้นที่อัปเกรดเมืองกรุง
ซึ่งจำได้ไหมวันเสาร์ที่ผ่านมาใครลงพื้นที่
นายกรัฐมนตรีไปจตุจักร
ไปพร้อมกับพลเอกประวิทย์ไปพร้อมกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเลย
เขาก็เลยบอกว่าเอ้านี่คือยังไงแบบว่า
เขามาลงพื้นที่ตามกันตามรอยอะไรยังไงหรือเปล่า
นายพุทธิพงศ์ยืนยันบอกว่าไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้เดินตามรอยนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งมาตรวจราชการแต่อย่างใด
เป็นความบังเอิญเฉยที่ลงพื้นที่เดียวกัน
จริงแล้วเนี่ยนะคะพักพลังประชารัฐเนี่ยเขามีกำหนดการจะลงพื้นที่วันเสาร์นั่นแหละ
แต่พอรู้ว่านายกจะลงอะ
ก็เลยอะงั้นหลีกทางให้นายกก่อนก็ได้
แล้วเขาค่อยมาลงวันอาทิตย์แทนใช่เขาก็เลยบอกว่าคือไม่อยากที่จะให้มองว่าเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบทาง
เมืองเพราะว่าแน่นอนคนไม่ได้แค่มองคนอาจจะตัดสินไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันมีความได้เปรียบเกิดขึ้นอยู่
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค่ะโอ้ยวันนี้นี่
ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเพราะเมื่อวานลงพื้นที่

ถูกต้องเพราะว่าไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ
พรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้สมัครแต่คุณหญิงสุดารัฐก็บอกว่า
ก็อยากมาคุยกับคนรุ่นใหม่กับวัยรุ่นบ้าง
ใช้เวลาว่างร่วมกับครอบครัวด้วยเพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันจันนี้
ก็ต้องเดินสายไปต่างจังหวัดหลายต่อหลายวันแล้วเนี่ยมาช้อปปิ้งกับลูกดูสิ
ลูกก็เลือกกระเป๋าให้อันนี้ดีไหมแม่อะไรอย่างนี้
แต่หลายคนมาขอเซลฟี่กับน้องจินนี่ ครับ วันนี้น้องก็แต่งตัวแบบ น่ารักนะสมวัย
แต่พอใส่แว่นแล้วเหมือนคุณแม่เหมือนกันนะ เหมือนสวยเหมือนคุณแม่เลย
ซึ่งคุณหญิงสุดารัฐแสดงความเห็นกรณีที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ตรวจจตุจักรด้วยนะ

คือเราเป็น คู่แข่งขันทางการเมืองเรารู้อยู่เต็มอกค่ะว่าเราเราถูกเอารัฐเอาเปรียบอย่างไร
ก็ต้องไปหวังพึ่งกรกตก็ต้องถามกรกตค่ะ
ว่ากรกตจะ ปล่อยให้มีเหตุการณ์อย่างนี้จนถึงวันเลือกตั้งวันลงคะแนนเลยหรือเปล่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายหมด
พูดหน้ายิ้มทุกรอบเลยนะปกติเลย
แต่คำพูดเนี่ยเชื่อเฉือนนะเนื้อหาเนี่ยอืม
ไปดูนายอภิษฎเวชาชีวะกันหน่อยค่ะหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ลงพื้นที่หาเสียงเขตจอมทองธนบุรีนะคะ
ก็บอกว่าเวลานี้ประชาชนตื่นตัวในเรื่องการเมืองมากขึ้น
ส่วนใหญ่ก็คาดหวังว่าสภาพเศรษฐกิจจะดีขึ้น
หลังจากผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าประชาธิปัตย์นั้นหาเสียงกับทุกรุ่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่
เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเขาใส่ใจทุกคน

หลายคนก็ออกมาอ้อนประชาชนกันอะ

เดี๋ยวจะขบวนกันไปเยอะอะไรอย่างนี้นะรถมันจะติด
ฝากนิดหนึ่งคุณผู้ชมวันพุธนี้เรามีดีเบตอีกหนึ่งเวทีนะ

โอ้โหทลายกรอบเรื่องของเพศสภาพ
มันมีเรื่องของการเมืองมีเรื่องของกฎหมายมาเกี่ยวข้อง
และถ้าเกิดว่าเราจะมีบุคคลที่เป็นเพศที่สามสี่
เข้าไปทำงานในสภาเนี่ยสังคมรับได้ไหม